มาดูเหตุการณ์นะฮะความน่ารักของคู่บ่าวสาว
สร้างความฮือฮาแก่แขกผู้ที่มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมาก

นี่เปิดตัวแล้วนะครับสำหรับคู่บ่าวสาวคู่นี้
น่ารักจ้ำม่ำนะฮะแล้วก็รอยยิ้มของเจ้าสาวดูดิ
น่ารักจริงนะฮะงานมงคลสมรสครั้งนี้จัดขึ้นภายในหอประชุมโรงเรียนอุทัย
อำเภออุทัยจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
แขกเรือและญาติพี่น้องมาร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวจำนวนมากครับ
เจ้าบ่าวก็คือคุณธวัชชัยอินสอนหรือว่าคุณต้าอายุ ยี่สิบแปด ปี
ส่วนเจ้าสาวคนสวยก็คือคุณพัชราโต้ตอบหรือว่าคุณแมวอายุ สามสิบสาม ปีนะครับ
ซึ่งจัดงานตามประเพณีไทยแล้วก็มีการจุ๊บ
น่ารัก หอม

แล้วแต่จะหอมแรงขนาดไหนบางคนก็
แล้วก็แห่ขันหมากมอบสินสอดให้แก่เจ้าสาว
บ่าวสาวคู่นี้นะเป็นชาวอำเภออุทัยตั้งแต่เกิดครับ
พบรักกันเพราะว่าเพื่อนในที่ทำงานของฝ่ายหญิงเนี่ย

จากนั้นทั้งคู่ก็พูดคุยกันผ่านแอปพลิเคชันไลน์
จนกระทั่งลายมดไต่มดตอมเพราะหวานเหลือเกิน
แล้วก็ความรักสุขงอมนะฮะ
ได้จัดงานมงคลสมรสครั้งนี้ขึ้น

ส่วนฝ่ายหญิงทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ประจำที่ว่าการอำเภออุทัยนะครับ
แต่สิ่งที่สร้างความฮือฮาอย่างที่บอกก็คือ
เรื่องของน้ำหนักตัวแล้วก็ไซส์ของคู่บ่าวสาว
โดยคุณธวัชชัยคุณต้ามีน้ำหนักตัว หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม
ส่วนคุณพัชราน้ำหนักตัว หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลกรัม
มีคนก็เอาไปรวมกันอีกเป็น สองร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม
เอาไปรวมทำไมคะไม่ใช่การแข่งขันยกน้ำหนักนะคะ

หรือว่าไม่ใช่เอาไปซื้อเอาไปซื้อลอตเตอรี่นะนี่ฮะ
แต่หลายคนเขากลัวแบบนี้คุณห่วงเรื่องสุขภาพของเจ้าบ่าวและเจ้าสาว
ส่วนแผนในอนาคตนั้นทั้งคู่บอกว่าอยากจะมีทายาทในเร็ววันนี้เลย
เป็นผู้ชายก็ได้เป็นหนูน้อยเด็กหญิงก็ดี
ก็ขออวยพรให้ทั้งคู่ครองรักกันอย่างมีความสุขตลอดไปนะครับ

อันนี้เพื่อนร่วมงานเขาแนะนำใช่ไหม ใช่ฮะ